ถึงแม้ตำรวจจะมีการแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตคุณแตงโมไป

แต่เป็นการแถลงสรุปที่มันไม่จบ

โดยเฉพาะภาพที่ตำรวจเอามาขึ้นเทียบเคียงกันเป็นรอยบาดแผล

แล้วนี่ดูสิสื่อก็มีการพาดหัวนะว่าจับโป๊ะตำรวจ
เพราะว่าภาพที่เป็นภาพเคสต่างประเทศเอามาเปรียบเทียบนั้นน่ะ
เอ้าคือมันไม่ใช่แผลที่เกิดจากใบพัดเรือเอาไง
นี่ค่ะทีนี้อยากให้คุณผู้ชมย้อนไปฟัง
เราเลือกมาเฉพาะเสียงช่วงที่ตำรวจแถลงและพูดถึงแผลที่มีลักษณะโค้งเว้าแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังดีๆว่าวันที่ตำรวจแถลงตำรวจพูดว่าอะไรค่ะ อืม หมุนเฉือนลงบนดินว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้าในลักษณะนี้
ซึ่งเมื่อจำลองนำใบพัดเรือหมุนเฉือนลงบนดินน้ำมัน
ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน
และยังมีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศ
ที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา
ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้น
มีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม
จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปัด
ก็คงจะย้ำแบบนี้คงต้องขีดเส้นใต้
ที่ตำรวจแถลงว่าเป็นบาดแผล
ที่โดนใบพัดเรือชนิดเดียวกันบาดขา
ใช่แล้วเกิดเป็นรอยแผลแบบนี้
ใช่ค่ะทีนี้คือมันก็เลยกลายมาเป็นคำถามไง
ว่าอ้าวในเมื่อในคลิปวีดีโอน่ะลงเสียงเอาไว้แบบนี้
แต่พอมีคนไปจับโป๊ะได้
เมื่อวานก็มาแถลงบอกว่าจุดประสงค์ที่ต้องการจะบอก
ไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าแผลนั้นเกิดจากอะไร
มันก็เลยกลายมาเป็นคำถามไงว่าอ้าวแล้วทำไมถ้าเกิดแถลงคดีระดับประเทศ
คนให้ความสนใจแบบนี้ทำไมไม่เอาภาพมาประกอบเนี่ย
เป็นภาพที่เกิดจากใบพัดเรือแล้วเย็บแผล
และเป็นภาพเคสที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
และเกิดขึ้นในต่างประเทศนานมาแล้วด้วย
เพราะว่าจริงมันส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นของตำรวจเหมือนกัน
ไปติดตามกันได้นะคะอาจารย์อยู่กับเราแล้ว

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ

เอามาขีดเส้นใต้ต่อเลยเรื่องนี้

เรื่องมันไม่ควรจะเป็นเรื่อง

เรื่องที่ไม่ควรจะเป็นประเด็น

ช่วยเทียบแผลแตงโม

วันที่ตำรวจแถลงข่าวเนี่ย

ถึงบาดแผลที่ขาแตงโมว่า

มันสอดคล้องรองรับกัน มันสอดคล้องรองรับกัน แล้วตำรวจก็ไปเอาภาพแผลที่ว่าเนี่ย
ขึ้นจอโชว์ บอกว่าเป็นแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ
แล้วมันจะมีลักษณะโค้งเว้าเป็นตัวเอส
อย่างที่คุณน้ำแข็งเอาให้ดูเมื่อสักครู่
ตำรวจบอกว่า ไม่สามารถนำแผลจริงของแตงโม มาโชว์ให้ดูได้
ก็เลยใช้ภาพนี้มาโชว์คือภาพขวามือ
ที่เกิดจาก ใบพัดเรือว่ามันมีลักษณะแบบนี้นะ
แล้วเรื่องที่มันเป็นประเด็น ก็คือว่า โลกโซเชียลเขาจับได้

เขาบอกว่าภาพที่ตำรวจเอามาโชว์เนี่ย
เป็นสำนักข่าวชื่อดัง ของอังกฤษ
แล้วเขาบอกว่าภาพนี้มันเกิดมาแต่ปีสองพัน
มีคำอธิบายมาเสร็จเลย
ว่าเจ้าของบาดแผลเป็นหญิงสาวอายุยี่สิบเอ็ดปี
แผลที่เกิดขึ้นเป็นแผลระหว่างที่กำลังเต้นรำอยู่ในงานสังสรรค์ที่โรงแรมในเมืองสเตฟฟอร์ด
โดยไม่บอกว่าแผลเกิดจากอะไร
แต่ที่แน่ไม่ใช่แผลที่เกิดจากใบพัดเรือ
เหมือนที่ตำรวจบอกในวันแถลงข่าววันแรก
อ้าว แล้วตำรวจไปเอาภาพมาเปรียบเทียบกับภาพของแตงโมได้ยังไง
เพราะว่ามันคนละเรื่องกันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
มันก็เลยเป็นประเด็นร้อนฉ่ามาทั้งวันเมื่อวาน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็นั่งไม่ติดสิครับ
พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการ
นำคณะตั้งโต๊ะแถลงอีกทีหนึ่ง เมื่อวานนี้
เพื่อให้ความเป็นธรรม เราขอฟังคำแถลง
คนแรกที่แถลงคือพันตำรวจเอกวรชาติแสนคำ
คนนี้เนี่ยเขาเป็นรองผู้บังคับการสายสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการภาคหนึ่ง

รองผู้บัญชารองผู้บังคับการ อธิบายอย่างนี้ครับ
ภาพที่นำมาประกอบนับนั้นเนี่ยใช้อธิบายลักษณะบาดแผล
เป็นรูปโค้งว้าวเป็นรูปตัวเอส โดยตำรวจได้ใช้คำว่า
บาดแผลโค้งเว้า ที่มีลักษณะเดียวกันในวันแถลงสรุปคดี
เนื่องจากมีข้อจำกัดทางกฎหมายที่ไม่สามารถนำแผลจากศพมานำเสนอได้
บาดแผล หลังการเย็บจะมีลูกโค้งเว้าเป็นตัวเอส โดยทีมงานนำมาเสนอ
เพราะต้องการให้เห็นภาพว่าบาดแผลมีลักษณะเป็นอย่างไร
และบาดแผลนั้นประชาชนและสื่อมวลชนก็สามารถค้นหาได้เข้าไปใน Google
โดยตำรวจได้ศึกษางานวิจัย ในกรณีของคนที่ถูกใบพัดเรือฟันธงในฟันในลักษณะต่างๆ
พร้อมยืนยันว่า ตำรวจไม่สามารถบิดเบือนข้อเท็จจริงได้
ในโลกที่ผู้คนสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้เช่นปัจจุบัน
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ต้องขออภัยประชาชนที่นำภาพซึ่งไม่ได้ระบุแหล่งที่มาอย่างครบถ้วน
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกำกวมและมีข้อสงสัย
เนื่องจากเจตนาจริงนั้นตำรวจต้องการนำเสนอภาพบาดแผล
ย้ำอีกทีนึงว่าเหตุที่ต้องนำภาพต่างๆมาเปรียบเทียบเพื่อนำเสนอภาพบาดแผล
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบ
เนื่องจากสาระสำคัญในคดีไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อ้าว ไม่ส่งผลกระทบต่อคดีนั้นพอเชื่อได้ แต่มันเกิดประเด็นที่ทำให้วิพากษ์วิจารณ์ว่า
นี่ ขนาดคดีที่เป็นที่จับตามองของสังคม ก็ยังสะเพร่าละหลวมได้ขนาดนี้
แล้วประเด็นอื่นๆจะให้ประชาชนไว้วางใจได้ยังไง มันจึงไม่แปลกใจหรอกครับที่ว่า
หลังแถลงผลสรุปคดีสำนวนแล้วเนี่ย คนส่วนหนึ่งหรือคนส่วนมากก็ว่าได้
ยังคาใจเรื่องนี้อยู่มากมาย คือไม่เชื่อใจตำรวจ
ไม่มั่นใจต่อกระบวนการสอบสวน วันแรกที่บอกว่า
แผลแตงโมเป็นแผลลักษณะเดียวกันกับที่เอามาอ้างเพราะแผลนั้น เกิดจากใบพัดเรือเหมือนกัน
สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่เชื่อไม่ใช่ อ่าแล้วทำไมไม่ตรวจสอบ
ทำไมไม่บอกว่าแผลมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าแผลที่เอามาเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แต่นี่ไปบอกนี่ครับว่าเกิดจากใบพัดเรือ
จนกระทั่งคนเขาจับได้ว่าไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือ
มันผิดพลาดได้ยังไงครับ เมื่อวานนี้ขาใหญ่ขาดุอย่างอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เขาก็ออกโรง เพราะเนื่องจากเรื่องบาดแผลแล้วเนี่ย
ยังมีหลายประเด็น ที่คุณอัจฉริยะเขาแคลงใจ นี่คุณอัจฉริยะว่า
จากนี้ตนจะฟ้องตั้งแต่ระดับผู้บังคับบัญชา
ตลอดตำรวจที่มาร่วมกันแถลงข่าวสรุปคดี

นี่ก็ระเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ก็คือกรณีเอื้อประโยชน์ช่วยผู้ต้องหา
ให้พ้นผิดและรับโทษน้อยลง
จะเป็นกลายเป็นการดูหมินเจ้าพนักงาน
เพราะใช้ความสุจริตเป็นที่ตั้ง
แล้ววันนี้ที่เป็นข่าวการแถลงเมื่อวาน

ว่าการนำภาพมาเปิดเผยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ย
มันจะถือว่าเข้าข่ายผิดพรบคอม
ข้อหานำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ได้ไหมครับ
วงแตกเลยครับ วงแตกเลย
ทั้งผู้บัญชาการทั้งรองทั้งลูกน้องที่เกี่ยวข้อง
ไม่ตอบคำถาม ไม่ตอบคำถาม
วกกลับมาเรื่องสำนวนคดี แตงโมอีกทีหนึ่ง
เมื่อวานนี้ใครที่ได้ฟังที่ผมสัมภาษณ์พันตุเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร
ที่ท่านให้สัมภาษณ์ในคำแถลงว่า
ผู้ต้องหามีสามคนที่ในคำแถลงคดี
มีความผิดหรือประมาททำให้คนตาย
แต่ทำไม ไม่บอกว่าประมาทอย่างไร
ถ้าให้คนคิดเอาเองว่าอ๋อ ประมาทเพราะไปขับเรือ
แล้วเรือกระตุก ทำให้แตงโมพลัดตกจากเรือ
คำถามก็เกิดขึ้นมาอีกว่า
คนขับเรือเนี่ยจะขับพร้อมกันสามคนเลยเหรอ
คนช่วยกันจับพวงมาลัยเหมือนกันเหรอ

ก็ขับคนเดียวใครขับก็ ก็คนนั้นขับ
แต่ทำไมสามคนเจอคดีเหมือนกันคือประมาท

พันตำรวจเอกวิรุธสวัสดิ์สิริสวัสดิบุตรบอกว่า
เผลอถ้าสำนวนเป็นอย่างนี้

นี่เป็นประเด็นที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของ ของเที่ยงวันนี้

คุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ

สังคมก็ยังคงคลางแคงใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็ปล่อยให้มันหลุดมามีความผิดพลาดในคดีใหญ่แบบนี้ได้ยังไง
ทีนี้ค่ะเมื่อกี้ต่อจากอาจารย์สุภาพนิดนึงแล้วกัน
เพราะว่าตอนแรกคุณจำได้ไหมว่าพิสูจน์ผ่าน
พิสูจน์รอบแรกผลออกมาบอกว่ามีสิบเอ็ดแผล
พอมารอบสองที่ทางนิติเวชของกระทรวงยุติธรรมผลออกมาบอกมี ยี่สิบสอง แผล
แต่ปรากฏ ยี่สิบหก เมษาวันแถลงอ้าวมีแผลทั้งหมด ยี่สิบหก แผล
ทีนี้นายอัจฉริยะก็เลยบอกว่าอยากรู้ว่าจาก ยี่สิบสอง เพิ่มมา ยี่สิบหก เนี่ย
อีกสี่แผลเนี่ยมันเพิ่มมายังไงได้บ้าง
มันเพิ่มมาจากไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
นายอัจฉริยะก็ตั้งข้อสังเกตไงว่าอ้าวถ้าเกิดกรณีแบบนี้
ถ้าโดนใบพัดจริงต้องมีคราบเลือดของคุณตังโมติดอยู่ที่ใบพัดเรือ
ว่ามีคราบเลือดของคุณตังโมหรือเปล่า
รวมถึงประเด็นทรายที่อยู่ในมือคุณตังโมด้วย ใช่ครับ
เพราะว่านายอัจฉริยะบอกว่าเอ๊ะเนี่ยเรื่องของทรายที่อยู่ในมือของคุณตังโมเนี่ย

เพราะว่าคุณตังโมเขากำทรายไว้ในมือด้วย
ใช่ค่ะนี่เป็นประเด็นต่างเหล่านี้
ทีนี้นายอัจฉริยะก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ อีกชั่วโมงนึงเนี่ยคุณผู้ชม
บ่ายโมงบ่ายโมงจะไปร้องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
รับคดีคุณตังโมเป็นคดีพิเศษ
เพราะว่ามันส่อไปในทางที่จะเป็นฆาตกรรมอำพราง

ที่ไปบอกไม่กลัวเพราะว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนอะ นะฮะ ใช่ค่ะ
อาจริยะมาดูที่ทนายเดชากันหน่อยดีกว่า

จริงแล้วเนี่ยก็มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้โทรมาหาแล้วก็มา
อธิบายเรื่องภาพเหมือนกันแหละว่าที่เอามาเนี่ยเพื่อให้
เห็นแนวโค้งแนวเว้าของแผลเป็นอย่างไรนะเพราะว่าไม่สามารถ
นำภาพแผลจริงของคุณแตงโมมาใช้ประกอบได้นะส่วนที่ตำรวจ
ระบุในคลิปว่าเป็นรอยบาดแผลจากการโดนใบพัดเรือเหมือนกัน
เนี่ยเชื่อว่าเป็นการสื่อสารที่มันคาดเคลื่อนยืนยันว่าการที่
ไปเนี่ยเพื่อต้องการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆเท่านั้น ส่วน
พยานหลักฐานที่ใช้พิสูจน์ความจริงมันอยู่ในสำนวนหมดแล้วดังนั้นรูปภาพดัง
กล่าวไม่มีผลต่อรูปคดีพร้อมเตรียมที่จะให้คุณแม่เนี่ยไป
พบกับอายการเพื่อดูความเรียบร้อยของสำนวนอีกครั้งหนึ่งอันนี้
นายเดชาว่าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ติดใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
กับเรื่องของรูปภาพที่นำมาประกอบในการแถลงข่าวในวันนั้น